ที่มีคลิปกระหน่ำในโซเชียลนะครับเพราะว่า
มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งขับรถบรรทุกหกล้อ

แล้วก็ไปชนรถจำนวนมากครับย่านเอกมัยทองหล่อ
เสียหายไปหลายคันทีเดียวนะฮะ ใช่ค่ะจำนวนที่เสียหาย สี่สิบเอ็ด คัน ความเสียหายรวมทั้งหมด
ตำรวจก็มีการเรียกบริษัทประกันของรถที่ถูกเฉียวชนนั้น
เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อที่ขับรถไปเฉียวชน
รถบนถนนเอกมัยทองหล่อ
ส่งผลให้รถยนต์รถจักรยานยนต์
เสียหายไปรวม สี่สิบเอ็ด คันทีเดียว
วันนี้ก็นำตัวไปฝากหางที่สารอาญากรุงเทพใต้ครับครั้งแรกรวมเจ็ดข้อหา
หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ

นายเอกพฤษก่อเหตุขับรถบรรทุกในช่องทางบัสเลน
แล้วก็ขับหนีการจับกลุ่มของตำรวจตั้งแต่พญาไทย
ต่อเนื่องไปถึงทองหล่อเอกมัยยาวทีเดียว
ส่งผลให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์

บางคนนี่วิ่งหนีตายนะสี่สิบเอ็ดคันทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะและคลิปที่ออกมาหลายคลิป
เพราะว่าผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้มีหลายคนต่างก็ถ่ายแล้วก็แชร์ในโซเชียลมีเดีย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทางด้านของตำรวจดำเนินคดีกับนายเอกพฤษ

ขับรถในขณะที่มีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
เสพและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือไอซ์ไว้ในครอบครอง

แล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรและฝ่าฝืนสัญญาณมือของเจ้าพนักงาน
ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และก็มีผู้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายด้วย
รวมทั้งไม่หยุดช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกขจรพงศ์จิตภาคภูมิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทองหล่อก็เปิดเผยว่า
เยียวยาค่าเสียหายได้นัดหมายให้กับบริษัทประกันภัย
และผู้เสียหายทั้งหมดเข้าไปเจรจาเฉลี่ยค่าเสียหายนะครับ
โดยตำรวจจะเป็นคนกลางในการเจรจาให้

ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยของรถบรรทุกหกล้อคันนี้
ก็สามารถรับผิดชอบได้เพียงวงเงินเพียงหกแสนบาทเท่านั้น
แต่ว่ายอดความเสียหายอย่างที่บอกไปสองท้องที่
รวมแล้วเนี่ยสองล้านห้าแสนบาทก็ไม่พอแน่นอนนะครับ
ดังนั้นหากมีรถของผู้เสียหายรายใด

ก็ให้ทำการฟ้องร้องคดีแพ่งกับบริษัทของผู้ต้องหา
แล้วก็ให้สารเป็นผู้ตัดสินเรื่องของการจ่ายค่าเสียหายต่อไปด้วยนะครับ